เอาจริงนะพอพูดถึงเรื่องปัญหาที่จอดรถกับคอนโด
หลายที่แบบเป็นไงคนอยู่
คอนโดคนอยู่คอนโดมันน้อยที่มากนะที่จะมีที่จอดรถได้พอดิบพอดี
ไม่มีนอกจากจะเป็นคอนโดที่

ลูกบ้านนะคนนอกอีกมาจอด
ทำให้ที่จอดข้างในคอนโดมันน้อยลงไปอีกอะ นี่ไงส่วนเหตุการณ์นี้นะ
ทหารอยู่ที่คอนโดนี้ แล้วทหารไม่มีที่จอดรถ ครับ
โมโหสิโมโหโวยวายบอกด้วยนะเดี๋ยวยิงหมดแม็กซ์เลย
ไม่เดี๋ยวละมั้งก็เห็นยิงเลยอะ
มีปัญหามาหากูชั้นสี่ปตเลย เอออย่าอย่าอย่ามาลึก ละเลย เนี่ย เป็นไงล่ะเดี๋ยวยิงหมดแม็กเลยแป๊บเดียวก็ปั้งปั้งปั้ง ใครมีปัญหานะมาหาคุณชั้น ดังสนั่นเลยเว้ย
ได้เลยใครถอยรถไม่ได้ขึ้นมาเลย นี่ค่ะ ก็นั่น โอ้โห คุยกับใครอะ

อยู่คนเดียวแล้วก็มีหมาอีกหนึ่งตัวมองไม่เห็นคนที่คุยด้วยเหมือนกัน โอ้เพราะยิงหมาหนีเลย
ปภคือเรามองอยู่ไม่เห็นอาจจะหลบมุมอยู่มุมกล้องวงจรปิดจับ เป็นพี่พี่ก็หลบน้ำแข็ง

ปืนอยู่แบบนี้พูดไปก็เอาปืนชี้นู่นชี้นี่ไปปาก
ก็บอกปืนก็ชี้ไปก็กลัวค่ะเขาโวยวายกับรอปภอยู่ที่จอดรถที่คอนโดเนี่ย
มันไม่พอแล้วอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินพรุ่งนี้ใคร
ถอยรถไม่ได้ขึ้นไปหาเขาที่ชั้นสิบแล้วเขาก็เดินขึ้นตึกไปทีเนี้ยก่อนจะขึ้น
ตึกมีการขู่ไงนี่นี่คนนี้รอปภค่ะคุณผู้ชมอันนี้มุมนี้เห็น
ออกมาข้างตึกมีน้องหมาเดินตามมาด้วยแล้วก็มีเสียงรัวปืนสองสามนัดเนี่ยค่ะคนที่เขาอยู่ในคอนโดนี้เนี่ยอยู่ที่ในพื้นที่ตำบลบางฉลงที่บางพลีสมุทรปราการก็กลัวสิคอนโดเนี่ยมันมีหลายอาคารอยู่ติดกันค่ะแล้วทางประธานนิติบุคคลของคอนโดเนี่ยนะก็คือคุณพงษาอินทรปัญญาเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นตอนสักประมาณตีสองเกือบตีสามอะเข้าวันที่หนึ่งมิถุนารปภ.ของอาคารบีมาเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายคนนี้นะเขาเป็นทหาร
ทหารบกยศในสิบค่ะก็ขับรถมาจอดแล้วก็แบบโอ้โหไม่มีที่จอดโมโหเหลือเกินฉุนเฉียวเหลือเกิน
หลังจากนั้นจอดหน้าตึกเลยแล้วก็เดินเข้าไปในตึกซึ่งห้องของเขาเนี่ยอยู่ชั้นสิบ
ทีนี้เขาบอกว่าเสียงปืนที่ดังไอ้รอบแรกมันดังมาก่อนสองนัด
คุณผู้ชมดูกราฟิกที่เราทำให้ตอนตีสองห้าสิบสี่แล้วหลังจากนั้นก็ดังมาอีกสามนัด
ตอนตีสองห้าสิบห้าหลังจากนั้นค่ะทหารคนนี้ก็ลงมาจากตึกนะแล้วก็มาเอะอะโวยวาย
ก็คือเป็นคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่าเขาเคยยิงคนมาแล้ว
แต่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้โอ้โหอันนี้คือแบบอวดใหญ่เลยนะ
หลังจากนั้นเดินกลับเข้าไปในห้องพักแล้วก็มีเสียงปืนอีกแปลว่าเป็นเกือบสิบนัดนะนะ
ทางประธานนิติบุคคลคอนโดบอกว่าที่ผ่านมาตึกนี้เคยมีเหตุยิงกันแล้วนะ
ยิงที่ไหนที่ชั้นสิบเฮ้ยก็ที่เดียวกันกับที่ทหารคนนี้อยู่งั้นเหรอ
ใช่คือตอนนั้นน่ะมันเป็นเรื่องการทวงหนี้แล้วเราก็เลยต้องถามไงว่าเอ๊ะ
ใช่ไหมอะคนเดียวกันหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าดูจากทรงดูจากรูปร่างแหละ
น่าจะเป็นคนเดียวกันแต่ทีนี้ไอ้เหตุการณ์รอบที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยนะคะ
เรื่องที่จอดเนี่ยยังไม่ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์เดี๋ยวให้ตำรวจมาตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าชาวบ้านเขากลัวคนที่อยู่ที่คอนโดเขาก็กลัวเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย
เกิดสมมุติกระสุนมันพาดมาแล้วก็มาโดนคนจะทำยังไงอะนะคะ